ในช่วงท้ายของข่าวเช้าไทยรัฐยังคงมีเรื่องราวของหมาที่ถูกขังลืมในบ้าน
สามสิบตัว เยอะเลยครับ อุ้ยคราวนี้เยอะเลยอะ
ตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับมีคนเข้าไปช่วยตอนนี้เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว
ไปดูหน้าตาของพวกมันกันหน่อยดูสิครับ เป็นฝูงเลยนะเดี๋ยวก่อน
หน้าตาพิมพ์เดียวกันเลยนะแต่ละตัว กำลังจะบอกว่าหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
ตัวนี้ผอมมากเลยอะผอมมากเลยนะครับนี่ฮะ
หลังจากรู้ข่าวทางด้านของ Watchdog Thailand และก็องค์กรสวัสดิภาพสัตว์บ้านหมายิ้มเข้าไปช่วย
เกือบสามสิบตัวนะครับเยอะมากถูกขังลืมไว้ในบ้านครับ
ถนนกาญจนวนิชในสภาพพร้อมหนังหุ้มกระดูกนะไปเจอเนี่ยห้าสิงหาคมครับ
แล้วก็นำหมาออกมาไปอยู่ที่บ้านพักพิงชั่วคราวที่อำเภอเมืองสงครา
สัตวแพทย์กิติพัฒน์ทองคำโชธสิริกุลเข้าไปตรวจสอบสุขภาพหมาทั้งหมด
ตอนนี้แข็งแรงขึ้นแล้วนี่เริ่มสดใสเริ่มอ้วนขึ้น
มีเนื้อหนังมากขึ้นร่าเริงมากขึ้นแต่ว่าต้องพักฟื้น
ดูเรื่องของมวลกล้ามเนื้ออีกสักประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็จะกลับมาสมบูรณแข็งแรง
ทั้งเรื่องของกล้ามเนื้อทั้งเรื่องของขนต่าง
แล้วก็จะมอบให้กับคนที่รักหมารักสัตว์เอาไปเลี้ยงกันต่อไป
ใครต้องการจะเอาหมาพวกนี้ไปเลี้ยงใครใจบุญใครรักหมา
ติดต่อไปที่เพจบ้านหมายิ้มหาดใหญ่ครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอแล้ว
สำหรับเจ้าของหมาเขาบอกว่าเคยเป็นอาสาดูแลหมาจรจัด
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินก็เลยย้ายไปอยู่หาดใหญ่
แต่ปล่อยมาทิ้งไว้ในบ้านอดหยากแบบนี้เกือบสามสิบตัว
ตำรวจก็จะมีการออกหมายเรียกเจ้าของหมาออกไปแล้วครั้งหนึ่งก็ยังไม่เจอ
ตอนนี้กำลังออกครั้งที่สองต่อไปนะครับเอาปิดท้ายเรื่องของหมาเหมือนกัน
แต่ว่าเศร้าครับเป็นความรักของหมาข้างถนนคู่หนึ่ง
คุณผู้ชมดูภาพนี้นะตัวเมียถูกรถชนตาย
ริมถนนหน้าโรงพักลาดหลุมแก้วที่ปฐุมตัวผู้ไม่ตายนอนเฝ้า
ตัวเมียไม่ห่างใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห่าจะเห่าไล่
แล้วก็กัดด้วยอย่ามายุ่งกับแฟนฉันแบบนี้
ชาวบ้านจะนำหมาตัวเมียไปฝังตัวผู้ก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้
จนต้องไปแจ้งกู้ภัยมาเอาเนี่ยเอาไม้มาทำแบบนี้
ตำรวจก็ไปช่วยหลอกล่อกันเอาตัวผู้ห่างก่อน
แล้วก็เอาซากของตัวเมียใส่กระสอบไปฝังเป็นภาพน่าสังเวทใจเหลือเกิน
คุณผู้ชมนะหมามันก็มีหัวใจมันก็รักกันเหมือนกัน
จากเกรเดนสิบสามตัวสู่สามสิบตัว
ตัวโดนขังลืมไว้ในบ้านนะฮะ